วงการบันเทิงเนี่ยในช่วงวันสองวันนี้
ดารานักแสดงติดโควิดกันเยอะเหลือเกิน ใช่ค่ะ
แจ้งข่าวกันแต่ละวันเนี่ยโอ้โหหลายคนนะครับ
นี่คุณหน่อยบุษกรนะครับทุกผู้ชมครับตั้งแต่ยี่สิบกุมภาพันธ์เลยนะ
เราช่วงเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมานะครับคุณหน่อยบุษกรนะ
เจมส์จีรายุนะครับคุณแอนทองประสมล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมา
พระเอกเกรทวรินทรนี่ไปเที่ยวหรือว่าไปทานข้าวอะไรด้วยกันนี่แหละ
ใช่ไหมกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะฮะ คุณเกรทวรินทรก็ติดโควิดแจ้งข่าวแล้วนะครับ
คุณดิวปิ่นกมลผู้จัดละครช่องสามนะครับบอกว่าติดเหมือนกันนะครับ
ส่วนที่เหลือก็กำลังกักตัวกันอยู่ยังมีดาราของช่องสามที่ติดโควิดเพิ่มที่แจ้งกันอีกหลายคนนะครับ
อาเล็กธิรเดชบูมสุภาพร นะหรือว่าจ๊อปรัชพลนี่ก็ติดนะครับ
น้องน้ำฟ้านี่ก็ติดนะครับน้องน้ำฟ้าธัญพัฒน์ล่าสุดช่วงค่ำ
คุณป๊อปถากูลนี่เป็นดาราช่องสามอีกคนนึงนี่ก็แจ้งข่าวว่าติดโควิด
ว่าติดโควิดคุณอินบูโดกันคุณส้มมารีคุณว่านวันวาน
คุณนัทมือกีต้าวงเคลียร์ด้วยนะครับอีกหลายคนนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นสายวายคู่จิ้นสายวายก็ติดกันยกแพ็คเลย
คือทั้งหมดตอนนี้เนี่ยคนบันเทิงติดโควิดไปยี่สิบเก้าคนนะ
อันนี้คือในช่วงยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ค่ะ
แต่ว่าทุกคนก็เป็นผู้ป่วยสีเขียว
ส่วนใหญ่รักษาตัวที่บ้านโฮมไอซูเรชั่นนะฮะ
คุณผู้ชมคะเราไปเห็นผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาโพสต์ภาพการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า กลุ่มเสี่ยงหนึ่งร้อยหกคน

ติดเชื้อหนึ่งร้อยคน

ตรวจหนึ่งร้อยหกคนติดโควิดสิบเก้าไปหนึ่งร้อยคน
ที่นครศรีธรรมราชที่อำเภอพระพรมค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์ เออ
นางสาวธาราทิพย์ตินโสภารัฐนะคะ จริงใช่
เป็นพนักงานของโรงพยาบาลพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและไปโรงพยาบาลเองเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ครับ
เรื่องจริงนะคะ จริงโอ้โห
ทางโรงพยาบาลพระพรมส่งยาไปให้เพราะเตียงเต็ม
ที่โรงพยาบาลเตียงเต็มต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
ใช่ค่ะร้อยหกคนเนี่ยติดไปร้อยอะ
คืออย่างน้อยก็ยังโชคดีที่ว่าตอนนี้เราก็ฉีดวัคซีนกันไปได้เยอะนะ

ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เลยเป็นอาการในกลุ่มสีเขียว